อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ
คุณแม่ลูกแฝดคุณแม่นานาเรบิน่าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะห้าธันวาคมก็เป็นวันเกิดของคุณแม่นานา

เพื่อนสาวสุดซีคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณค่ะ
ขณะที่โอ้โหทำคลิปออกมา
พร้อมกับข้อความอวยพรผ่านในไอจีส่วนตัวนะคะ
ทำเอาโอ้โหทั้งเจ้าของวันเกิดทั้งชาวเน็ตที่เข้าไปดูเนี่ย
ซึ้งตามกันเลยคุณค่ะ
แต่ว่าต้องบอกนะเขาเป็นเพื่อนเลิฟกันมานานนะคุณ
จะทำเซอร์พลงเซอร์ไพรส์ birthday แค่ในอินสตากงสตาแกรม

เรียกได้ว่าเป็นโต้โผเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วกัน
นำทีมเพื่อนสนิททำการเซอร์ไพรส์กันต่อ
ในงานปาร์ตี้เบิร์ตเดย์อีกครั้งหนึ่ง
ด้วยการโชว์สเต็ปแดนซ์เพลงสุดฮิตปานามาคุณ

เซอร์ไพรส์เบิร์ตเดย์กับการเต้นเพลงปานามานะฮะ
สาวนานาจะเตอร์ไพรส์ขนาดไหนดูจากคลิปกันเลย
ฮัลโหล เฮ้ เฮ้
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณนานาเนี่ย
ไพรส์หรือว่าขำหรือว่ายังไง
คือดิฉันดูไม่ออกว่าใครเป็นใครเลยเมื่อกี้เขาใส่หน้ากากกันหมด

พร้อมเพลียงสนุกสนานเมามันขนาดนี้เพราะว่ากว่าจะถึงเวลาทำเซอร์ไพรส์
ถึงขนาดลานจอดรถก็ยังขอเช็คสเต็ปความพร้อมกัน
วินาทีสุดท้ายคุณดูสิกลัวมันจะไม่พร้อมกันไง
เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันหน่อยกว่าจะเซอร์ไพรส์ออกมาสมบูรณ์แบบขนาดนี้ค่ะ
โอ้โหคุณซ้อมอยากจะซ้อมตาม
คือเพลงปานามาเนี่ยเป็นเพลงยอดฮิตเลย
ที่ตอนนี้หลายคนเขาก็เอามาเต้นโคเวอร์กัน
เซอร์ไพรส์อะไรที่มันแบบน่ารัก

ดิฉันว่าตกใจหน้ากากเพราะว่า
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แบบชายหนุ่มคนนึงที่แบบโดดเด่นกว่าใครเพื่อนดิฉันอยากรู้มากเลยว่าเป็นใคร เขาไม่ได้เปิดหน้ากากออกมาไง ตกลงใครคะมีใครบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูล เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูหน้า
ตกใจมากเอามือถึงกับอูทับอก

เขาแต่งตัวกันมาแบบเป็นเซตเป็นทีม ถ้าเราเป็นนานาก็จะรู้สึกว่า

และอายุเนี่ยไม่เป็นปัญหาสำหรับนานาอย่างแน่นอน
ความรักกับคุณเวย์นี่ก็หวานเวอร์ in love ตลอดเวลา
มือนกับรักกันในวันแรกเลยดิฉันเห็นในอินสตาแกรมอยู่บ่อย